วันนี้เป็นกรอบเล็กในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้
กรณีแก๊งงานบวชที่เข้าไปทำร้ายครูอาจารย์รอปภ.
แล้วก็เด็กที่สนามสอบโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์นั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้จับไปละ ยี่สิบสี่ คน แล้วก็มีหมายจับเพิ่มเติมอีก สาม คน
ปรากฏว่าตอนค่ำของวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย
แปลว่าตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคนที่ยังหลบหนีนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็มีเรื่องของการตรวจยาเสพติดอะไรด้วย

ก้มหน้าก้มตาปิดหน้าปิดตาแบบนี้เขาปฏิเสธนะ
เขาปฏิเสธเขาบอกว่าเข้าไปด้วยจริง

นี่ค่ะเป็นช่วงที่ตำรวจนครบานบางขุนเทียนเนี่ย
นำตัวนายพีรพลเอมชาวนาอายุ ยี่สิบแปด ปี

ตามหมายจับคดีที่บุกทำร้ายครูนักเรียนในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์นะคะ
ซึ่งถือว่านายพีรพลเป็นผู้ต้องหาคนที่ ยี่สิบห้า
ไปจับนายพีรพลได้คืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ไปจับได้ที่บ้านญาติที่อ่างทองนะคะ
ก็นำตัวมาสอบสวนนายพีรพลก็ให้การภาคเศษ
คือยอมรับแค่ว่าไปในโรงเรียนจริง
แต่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายครูและนักเรียนนะเข้าไปห้าม
ส่วนอีกคนนึงคุณผู้ชมคือนายสิทธิชัย
จรสุกอายุสามสิบเจ็ดปี
ก็เดินทางมามอบตัวช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบแปด เหมือนกันค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะไปเจอหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของทางโรงเรียน
ว่านายสิทธิชัยเป็นคนที่เข้าไปในโรงเรียน
แต่ว่านายสิทธิชัยเองก็ให้การภาคเศษนะ
คือรับว่าไปในโรงเรียนจริงแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำร้ายร่างกาย
วันเกิดเหตุไปร่วมงานบวชตามปกติ
คนนี้เขายอมรับนะว่าเขาดื่มแอลกอฮอล์แต่เขาไม่ได้เมา
หลังจากที่มีปัญหาการเรื่องเครื่องขยายเสียง
กลุ่มของเขาวิ่งกรูกันเข้าไปในโรงเรียน
แล้วตัวเขาก็ตามเข้าไปด้วยเหมือนกัน
แต่ผมเนี่ยตามไปจะไปห้ามปราม
แล้วยืนยันด้วยนะว่าตัวนายสิทธิชัย
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายไม่ได้ทำลายทรัพย์สิน
แล้วพอหลังจากเกิดเหตุความวุ่นวายเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
เขาบอกว่าเขายังกลับมาทำงานตามปกติ
พอรู้ข่าวว่ามีหมายจับออกมาอีกสามคนล็อตหลัง
เขาก็เลยตัดสินใจมามอบตัวกับตำรวจ
เอาฟังเสียงหน่อยค่ะ คือผมเข้าไปห้ามครับจะเข้าไปห้ามแล้วผมไม่ได้ทำร้ายใครและข้าว
เท่ากับตอนนี้จับกันกี่คนแล้วครับ

จำนวนนั้นก็เป็นยี่สิบคนเป็นอายุเกินเยาวชนแล้ว

และนี่ออกหมายจับล็อตที่สอง สามคนมอบตัวสองคน
รวมทั้งสิ้นจับแล้ว ยี่สิบหก คน

ณตอนนี้เหลืออีกแค่คนเดียว เหลืออีกหนึ่งคน
หนึ่งคนคือนายพีรยุทธ์หรือว่าบอลเสิร์ชภูล
เป็นผู้ต้องหาหมายจับข้อหาเดียวกัน
ขณะนี้ยังหลบหนีตำรวจติดต่อญาติให้เข้ามอบตัว
แต่ก็ยังตามตัวไม่เจออยู่นะครับ
เรื่องนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวานนี้นะครับก็ไปพร้อมกับรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานไปสอบสวนผู้ต้องหาด้วยตัวเองเลย
โดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติก็เปิดเผยนะครับว่า
คดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชน
ตำรวจจะเร่งติดตามตัวผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน
ก็คือนายบอลมาดำเนินคดีให้ได้
สำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุมีทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน

บางคนมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
ทั้งเสพและจำหน่ายติดตัวด้วยนะ ค่ะ
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนล่าสุดนี้
ให้การรับสาภาพว่าเป็นบุคคลในกล้องวงจรปิด
แต่ไม่ได้เป็นคนทำร้ายร่างกายและทำลายทรัพย์สิน
ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้การในชั้นสอบสวน
เบื้องต้นแจ้งข้อหาผู้ต้องหาทั้งสองคน
ข้อหาเหมือนกับผู้ต้องหาล็อตแรกทั้งหมดนะครับ
ส่วนกรณีเรื่องของยาเสพติดล่ะ
ตรวจฉี่สีม่วงตกลงว่ายังไงก่อนหน้านั้น
คือกรมราชธรรมตรวจปัสสาวะของผู้ต้องหา

คือตำรวจทีแรกตรวจและตรวจปัสสาวะ
เจอเอ่อยังไม่เจออะไรนะตอนนั้น ใช่ครับ
แต่ทีนี้พอกรมราชธรรมมาตรวจที่เป็นตรวจเลือด
พบว่ามียาเสพติดสองราย

กรมราชธรรมกับตำรวจตอนที่ตรวจสอบตรวจยังไง

แล้วก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
แต่ไหนพอเวลาเอาไปควบคุมตัวแล้ว

กรมราชธรรมถึงตรวจฉี่เจอว่าเป็นสีม่วง
เรื่องนี้รองพบตรออกมาชี้แจงนะ
ใช่ค่ะบอกว่าตำรวจเองเบื้องต้นนะตรวจปัสสาวะ
แล้วยาที่ใช้ตรวจเนี่ยมันเป็นยาที่ใช้ตรวจเฉพาะแอมเฟตามีนคือยาบ้า
ตอนนั้นเนี่ยเลยไม่เจอสารเสพติดอันนี้ส่วนของตำรวจนะคุณผู้ชม
แต่เวลากรมราชธรรมเอามาตรวจเนี่ย
คือเขาบอกว่าเป็นการตรวจอีกรูปแบบหนึ่งคือตรวจเลือด

ใช่แล้วพอตรวจเลือดก็เลยเจอสารเสพติด
มันตรวจกันคนละกระบวนการคนละวิธีรวมถึงตัวยาด้วย

แต่ทีนี้ค่ะเรื่องของยาเสพติดที่ตรวจเจอสองรายเนี่ยนะ
ยังไม่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
แต่ก็กำชับกับพนักงานสอบสวน
ว่าเรื่องนี้จะต้องทำสำนวนคดีให้รอบครอบ

ทีนี้ณตอนนี้ผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนนี้ยังรออยู่นะ
ถึงจะครบทั้ง ยี่สิบเจ็ด คน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของค่าเสียหายกันหน่อยละกัน

ทางกระทรวงศึกษาธิการก็มีการสรุปตัวเลขความเสียหายแล้วนะคะ
คือ เจ็ดแสนถึง หนึ่ง ล้านบาท

ยังไม่ได้รวมค่าทำขวัญของคนที่โดนทำร้าย
ว่าจะเป็นผอคุณครูรอปภหรือว่าเด็กนักเรียน
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์

พิจารณาเรื่องของการฟ้องแพ่ง
เพราะว่าไม่อยากให้คุณครูหรือว่านักเรียนเนี่ย
ไปฟ้องค่าทำขวัญส่วนตัวเอง

ก็เลยมอบหมายให้กับสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติ
หรือว่าสทศเป็นผู้ฟ้องร้องแทน
เพื่อให้คู่กรณีเขาชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับผู้จัดสอบหรือว่าโรงเรียน

ฝ่ายนิติกรจะได้ข้อสรุปในเรื่องนี้ด้วย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการสอบของเด็กค่ะ

ใช่ค่ะแพทห้าที่เกี่ยวข้องกับความถนัดทางวิชาชีพครู
เขาเปิดให้ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว
มีเด็กขอสอบใหม่ทั้งหมด แปดสิบเจ็ด คน
คือวันนี้เขาประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบนะคะ

ประกาศทางเว็บไซต์ของสทศค่ะ
แล้วเดี๋ยววันอังคารที่ห้ามีนาคม

เขาบอกว่ากลัวว่าเด็กจะเรื่องเกี่ยวกับจิตใจ
จะกลัวภาพจำภาพย้อน
ก็เลยจะไปสอบใหม่ที่โรงเรียนบางประกอบวิทยาคม
แล้วเดี๋ยวจะประกาศผลสอบวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ